เป็นเหตุการณ์ที่พ่อสามีเขาลากปืนไปยิงผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เป็นกิ๊กของลูกสะพ้ายนะคะ
พ่อตาก็เลยพ่อของสามีนี่ก็เลยรู้สึกแค้นใจที่ลูกจะต้องมา
ทนทุกข์ทรมานกับเรื่องของความรักแบบนี้ก็เลย

ตำรวจสภนาข่าสอบปากคำนายขันตีมาหลิมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
ใช้ปืนจุดสามแปดเข้าไปยิงนายนรงลาพิมลบริเวณขมับซ้ายหนึ่งนัด
และใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งนัด
ขณะที่นายนรงนอนอยู่บนเปรยวนที่กระท่อมปลายนาป่าโคกดงหนองตาล
ท้ายบ้านหมากตูมหมู่ที่แปดตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ซึ่งนายนรงได้รับบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ก่อนที่พ่อสามีคนนี้จะเดินถือปืนหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่า
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนายเสถียรรอดบุญมากำนันตำบลนาขา
นำตัวนายขันตีผู้ที่ยิงปืนนี่นะคะ
พร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจ

ตนเองเคยเป็นทหารรับจ้างรบอยู่ชายแดน
มีปืนปืนนี่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ใช้ปืนยิงนายนรงจนเสียชีวิตเพราะแค้นใจค่ะ
ที่นายนรงซึ่งเป็นกิ๊กเก่าของนางมันทิราลูกสะพ้าย
กลับมามีความสัมพันธ์กันแบบไม่เกรงใจสามีก็คือลูกชายของตัวเอง
นายขันตีให้การต่อไปด้วยนะคะ
บอกว่าชาวบ้านเขานินทากันหนาหูตนเองได้ยินมา
ก็เลยเรียกลูกสะพ้ายมาว่ากล่าวตักเตือน
แต่ลูกสะพ้ายก็ไม่ยอมเลิกรากับกิ๊กคนนี้นะคะ
รู้สึกสงสารนายสุกัณซึ่งเป็นลูกชายมากที่ต้องกล้ำกลืน
ฝืนทนถูกหยามศักดิ์ศรีจากชาวบ้านที่เขาเนียนทากันนี่แหละ
เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น
ขณะที่เกิดเหตุตั้งใจจะยิงลูกสะพ้ายด้วยนะคะ

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ก่อนที่จะควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ